มีนักดำน้ำชาวสิงคโปร์ที่มาร่วมภารกิจครั้งนี้นะครับ

รวมทั้งนายริกสแตนตันนักดำน้ำชาวอังกฤษ
ที่ไปเจอเด็กครั้งแรกเลยนะครับที่จุดเนินนมสาวนะครับ
ริกสแตนตันนักดำน้ำชาวอังกฤษนะครับ
เป็นนักดำน้ำที่เชี่ยวชาญมากเป็นมือวางอันดับต้นของโลกเลยนะครับ
ด้านการดำน้ำกู้ภัยในถ้ำ
ก็เปิดใจกับสื่อมวลชนหลังจากเดินทางจากไทยไปถึงอังกฤษแล้วนะครับ
บอกว่าเขาได้ กล่าวถึงนาทีแรกที่พบกับทีมหมูป่าบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก
แต่ตอนนั้นก็ยอมรับว่าเขาลุ้นว่าทั้งหมดจะมีชีวิตอยู่หรือไม่
แล้วสุดท้ายทั้งหมดก็ปลอดภัยดี

แล้วเขาบอกที่ลุ้นที่สุดก็คือตอนที่นับอะไร ว่าครบสิบสามไหมพอครบนี่แบบโอ้โหแสดงว่ายังมีชีวิต นะฮะ แม้ว่าจะ ค่ะ ค่ะ
เป็นนักดำน้ำมืออาชีพนะครับแต่ว่าริกสแตนตันยอมรับว่า
ภารกิจที่ถ้ำหลวงของไทยเป็นปฏิบัติการที่ไม่เคยมีใครทำสำเร็จมาก่อน
ซึ่งความดีความชอบทั้งหมดต้องยกให้ทีมงานทุกฝ่ายที่ยอดเยี่ยม
รวมทั้งการสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่ไทยด้วย This is completely uncharted, unprecedented territory. So nothing like this has been done. So of course there were doubts, but I knew that we had a good team with good
Support from the Thai authorities and the national caving community and rescue organisations. So, so we had the best that we could do to, to make a plan work. ส่วนทางด้านของนายแพทย์ริชาร์ดแฮร์ริสวิสัญญีแพทย์ชาวออสเตรเลียค่ะ คุณหมอริชาร์ดเนี่ยมีบทบาทหลักเลยนะคะ ในภารกิจในการช่วย
เหลือ สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวง ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ เปิดใจหลังจากเดินทางกลับประเทศนะคะ ก็บอกว่าได้เข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้หลัง
จากที่ทีมดำน้ำจากอังกฤษเริ่มปฏิบัติการเดินสาย

ซึ่งถือเป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้ความช่วยเหลือเป็นไปได้
โดยที่นักดำน้ำทุกคนปลอดภัย
คุณหมอก็ได้กล่าวถึงความช่วยเหลือจากคนไทยและชาวต่างชาติ
ผ่านการส่งกำลังสนับสนุนนะคะ
ทั้งเรื่องของอาหารการสื่อสารสื่อมวลชน

ที่ทำให้ระดับน้ำในถ้ำลดลง
รวมทั้งความกล้าหารของหน่วยซิลที่เสี่ยงอันตรายเข้าไปอยู่กับเด็ก
ในตอนท้ายนะคะคุณหมอริชาร์ดแฮริสก็ย้ำว่า

เพื่อยกความดีความชอบให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง
เพราะทุกคนล้วนมีความสำคัญ
ที่ทำให้ภารกิจนี้ลุล่วงไปได้นะคะ
นักดำน้ำกู้ภัยชาวสิงคโปร์วัยห้าสิบปีนะคะ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในชาวต่างชาติหลายพันคนค่ะที่มาเชียงราย
เพื่อที่จะช่วยทีมหมูป่าสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวง
ก็เป็นการสัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์นะคะ
นักดำน้ำชาวสิงคโปร์คนนี้ก็บอกว่า
เหตุผลที่ตัดสินใจอาสาเข้าช่วยเนี่ย
เพราะว่าได้เห็นข่าวว่าสถานการณ์มันเลวร้าย
เด็กและโค้ชทีมหมูป่าต้องเผชิญติดอยู่ในถ้ำ
เขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักดำน้ำที่ได้รับมอบหมาย
ให้ช่วยสนับสนุนภารกิจนี้ในวันสุดท้าย
ซึ่งเป็นการนำตัวเด็กสี่คนและโค้ชออกจากถ้ำหลวงค่ะ
นี่เป็นวันสุดท้ายที่ช่วยออกมานะคะ

ก็คือการที่ต้องอดทน
เพราะว่าในวันปฏิบัติภารกิจนำตัวเด็กและโค้ชออกมา
ตัวเขาเองกับนักดำน้ำจากหน่วยซิลของไทย
ต้องรอรับคำสั่งปฏิบัติการอยู่ในน้ำที่เย็นมาก
สภาพที่ชื้นมากอยู่แบบนั้นเก้าชั่วโมงอะค่ะ
แล้วก็การดำน้ำในโครนเย็นเนี่ย
ทัศนวิสัยเป็นศูนย์มันยาก
มันเป็นความท้าทายในแบบที่ประสบการณ์การดำน้ำ ยี่สิบหก ปีของเขา

ประสบการณ์ ยี่สิบหก ปีคือไม่ได้ช่วยการดำน้ำกู้ภัยในครั้งนี้
มันง่ายขึ้นเลยค่ะคือมันยากขนาดนั้น
เขาเล่าบอกว่าตอนที่เขากับเจ้าหน้าที่
กำลังลำเลียงส่งตัวเด็กกับโค้ชออกจากถ้ำนะคะ
วินาทีนั้นเนี่ยคือเต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์
จากเกือบทุกศาสนาที่ต่างตั้งใจภาวนาให้เด็กและโค้ชปลอดภัยค่ะ
คือไม่สามารถที่จะขาดใครได้ในภารกิจครั้งนี้นะ
นี่ก็เป็นชุดลำเลียงก็ต้องส่งต่อกันเป็นทอดทอด

ที่เขาบอกเขาก็ต้องรอในน้ำนานเก้าชั่วโมงอย่างนี้นะ
เขาบอกว่านอกจากความอิ่มเอมใจเพราะว่าปฏิบัติการสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วนะครับ
สิ่งที่เขาได้รับกลับมาจากภารกิจที่ถ้ำหลวงของไทย
ก็คือมิตรภาพจากเพื่อนนักดำน้ำด้วยกัน
กินนอนอยู่ด้วยกันในถ้ำหลวงไปไหนก็ไปด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นนักดำน้ำจากหน่วยซิลของไทยนี่เอง
รวมทั้งนักดำน้ำที่มาจากหลายประเทศด้วย
โดยนักดำน้ำกู้ภัยชาวสิงคโปร์คนนี้ได้ปิดท้ายแบบซึ้งนะครับ
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยนะไม่มีพี่ไม่มีน้องเลยนะ
แต่ตอนนี้เขามีพี่น้องเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมาย
ทั้งจากไทยจากอาเจนติน่าจากอังกฤษจากอีกหลายชาติ
แล้วทุกคนก็ต่างยอมรับซึ่งกันและกัน

ไม่ได้แบ่งเชื้อชาติไม่ได้แบ่งว่าใครมาจากชาติไหนอะไรยังไงเลย
เป็นความผูกพันเป็นความเคารพซึ่งกันและกัน
ทำให้เขากับเพื่อนนักดำน้ำในทีมเนี่ย
เดินทางไปร่วมงานศพของจ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเพื่อนนักดำน้ำที่เป็นฮีโร่ของทุกคน
เพราะว่ามาช่วยภารกิจแล้วก็เสียชีวิตจากการเข้าไปวางถังอากาศ
แล้วถ้าสังเกตนะนักดำน้ำทุกคนเลยนะที่อยู่ในถ้ำหลวงนะ
ที่เราเห็นภาพเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยมีการถ่ายทอดภาพออกมาเนี่ย
ไม่มีใครแบบใส่ชุดแล้วก็ติดทงชาตินั้นชาตินี้
ว่าฉันมาจากทีมนั้นทีมนี้มีชื่อทีมอะไรนี้ไม่มีเลย

เขามาแบบว่าเขามาทำมาช่วยจริง

ก็ต้องชื่นชมทุกคนจริงทุกคนมีส่วนสำคัญหมดนะคะ